บอกเลยว่าเรื่องของความเชื่อเรื่องของความพลังทางศรัทธาเนี่ยมันส่งผลมากเลยกับการทำงานในวงการบันเทิงเราเนาะ
จากความเชื่อหลายต่อหลายอย่างก็เลยนำมาซึ่งการบูชาวัตถุมงคลคุณผู้ชมเสริมอำนาจบารมีนะคะ
อย่างเรื่องนี้เหล่าคนลุกทุ่งเขาเชื่อกันมากๆเลยเพราะว่าอะไรต้องจับมือบ้างละพูดคุยกับแฟนเพลงหน้าเวทีอยู่ตลอดเวลา ไม่รู้ว่าเออไปลูบไปคลำแฟนเพลงเนี่ยไปเจอเจอกับอะไรบ้าง ค่ะ อ่า
ก็เลยต้องพกของขลังกันไว้เดี๋ยวเผื่อโดนของเข้าอย่างนี้มาเริ่มกันที่
ลำไยสุพรรษาอะพูดแบบนี้อาจไม่คุ้นเพราะว่าลำไยไหทองคำนี่แหละค่ะเจ้าตัวบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าที่ตัวเองมีงานแน่นงานปังทุกวันนี้พี่หนูไม่ได้
ไปมูไปลงนะหน้าทองไปเสริมดวงอะไรแบบนั้นนะ

พระในบ้านก็คุณพ่อคุณแม่นี่แหละ
พ่อแม่เรากินอิ่มนอนหลับสบายใจอยาก

ต้องไปมูที่ไหนใกล้ไกลค่ะแต่ก็ใช่ว่าเธอจะไม่มีเครื่องรางของ
ขลังพกติดตัวนะเดินทางบ่อยก็ต้องมีบ้าง

ของคนเอามาให้หน้าเวทีเนี่ยไม่รู้มีที่มาที่ไปยังไง
หรือบางทีลมเพลลมพัดมันมา

ลูกทุ่งสาวน้องลำไยเนี่ยบอกว่าพกเหรียญบาทพญาครุฑปี
สองพันห้าร้อย สิบเจ็ด อันนี้คือเหรียญสมัยเด็กๆเราเลยอะ
สมัยคุดเนี่ยครุฑกลางปีกเลยคุณผู้ชมค่ะ
เป็นเหรียญพญาคุดมีพลังงานบางอย่าง
เขาบอกว่าอะไรครุฑเนี่ยสามารถขับไล่พูดผีปีศาจได้
ลำไยก็จะพกติดตัวเอาไว้ตลอดเวลาเดินทางคอนเสิร์ตที่ไหน
ใกล้ไกลก็มีเหรียญนี่แหละค่ะอุ่นใจดี
เหรียญนี้ราคาเขาไปไกลแล้วมั้งเนี่ย ใช่

เป็นเหรียญบาทใช่ค่ะ

ก็จะพกติดตัวไว้ตลอดแต่ก่อนจะห้อยคอ
ตอนนี้เอาใส่ในกระเป๋าตังค์ไว้ก็จะติดตัวไปตลอด
เหรียญพศนี้เหมือนช่วยกันพวกพูดผีปีศาจและสิ่งไม่ดี
อะไรอย่างเงี้ยเป็นเหรียญพญาคุดล่ะค่ะเหรียญบาทนี่แหละค่ะ

คุณผู้ชมไปต่อดีกว่านะคะด้านพระเอกลิเกหน้าหวาน
สอนรามน้ำเพชร
ก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่เชื่อว่าทุกวันนี้ตัวเองนะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
มีงานทำตลอดตลอดผู้ใหญ่รักและเมตตานะคะ
ก็เป็นเพราะว่าความกระตันยูที่เจ้าตัวนั้นมีต่อบุพการีหนึ่งล่ะ
โดยหนุ่มแบงค์ค่ะบอกว่าตัวเองนั้นไม่ค่อยได้พกอะไรติดตัวนะ
เพราะทุกครั้งก่อนเริ่มทำการแสดงเนี่ย
ตัวเองจะรำลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ที่ตัวเองนับถือ
ไม่ว่าจะเป็นพ่อแก่องค์พระพิคเนธ

และดนบันดาลให้การแสดงในทุกครั้งเนี่ยราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกนะเจ้าตัวเนี่ยเชื่อเรื่องความกระตันยูต่อบุพการี

เจ้าตัวก็เลยอยากเอาฟันกรามของคุณพ่อนั้นมาทำเป็นร็อกเก็ตติดตัวเอาไว้
แบบว่าเล็กไว้อย่างนี้เลยอู้นี่ไงฟันกรามจริงด้วย
ดูเป็นแฟชั่นด้วยนะดูเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณพ่อที่เราติดตัว
ความเชื่อเหมือนแบบว่าบุญคุณคุณพ่อคุ้มครองตลอด

แต่ทั้งหมดทั้งมวลค่ะถ้าอยากมีงานทำแล้วก็อยู่ในวงการให้ผู้ใหญ่รักและเอ็นดู
คือการปฏิบัติตัวของตัวเองที่ควรสม่ำเสมอตรงต่อเวลา

และมีสัมมาคารวะนะคะหนุ่มแบงค์บอกไว้แบบนี้จ้า
ปิดท้ายคนนี้ดีกว่านะคะต้องบอกว่าเชื่อสุดใจมูสุดฝันดันไปเลย
น้องเรไรไลฟ์สดของเรานะคะเพราะของขลังมากมายค่ะยกให้เธอคนนี้เลยนะคะ
บอกก่อนเลยนะคะเราก็ไปสัมภาษณ์เธอบ่อยนะคะ

ก่อนจะลงจากรถแสดงคอนเสิร์ตที่งานไหนงานนั้นนะคะเธอจะต้องนำเครื่องรางของขลังไปมากมายจริงๆ
มันก็จะมีแบบว่าลมเพลลมพัดของมาหรือเปล่านี่ความเชื่อ
รวมไปถึงเบี้ยแก้เนี่ยก็จะสร้างบันดาลให้มีเมตตามหานิยมอีกด้วยค่ะ
จากนั้นยังมีกุมารด้วยนะคือมาตั้งวางไว้ข้างหน้ารถก่อนเลยนะคะ
พร้อมกับร่ายมนต์คาถาสวดขอพรท่านให้งานที่เธอกำลังจะลงจากรถไปเนี่ย
คือก้าวลงจากรถเสร็จปุ๊บงานปังปั๊บแบบนั้นเลยนะคะ
ซึ่งเธอบอกว่าใครจะมองว่าเธอบ้าหลายคนก็มองว่าโอ้ยอะไรเรไรมันเยอะอะไรขนาดนั้น บ้าหรือเปล่าเพ้อเจ้อหรือเปล่าเธอก็ไม่สนใจนะคะ ค่ะ
เพราะว่าสิ่งนี้คือเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเธอค่ะที่สำคัญนะคะความเชื่อของเธอไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ
และจากการมูการพกของขลังเนี่ยทำให้เธอเห็นกับตาแล้วนะคะว่า
มันสามารถช่วยเธอได้ตลอดค่ะ

นี่ มืดฟ้ามัวดินขึ้นมา

ขอเครื่องรางของขังที่พกมาติดตัวบอก

เรียกได้ว่าเครื่องรางของขังแล้วก็ความเชื่อตรงนี้
มันอยู่คู่คนไทยมายาวนานจริ ง อะ ทักทาย แฟนๆ เนาะ อืม ใช่เชอ รี่ อืมโอ้โห แบบนี้เนาะ ไม่เชื่อก็อย่า ลบหลู่ เนาะบางทีเราก็ไม่รู้เนาะ ลอยลอยมา กับอากาศบ้างอะไรบ้าง